เจาะแจ๊ริมจอ
โอ๊ยข้าวของก็แพงขึ้นทุกวัน
แต่ก็ต้องทำมาหากินกันต่อไป
ครัวลุงลงพร้อมเสิร์ฟเปิดให้บริการ

เห็นแล้วน้ำลายไหลเลยอะค่ะ

ความถูกต้องเรามาเป็นที่หนึ่ง

เสิร์ฟคนอื่นมาจะไม่หกแบบนี้นะครับ

ครับ มั่วมาก
สมแล้วที่เป็นเจ้าของกิจการ
โอ้โหมันใช่ไหมคะลุงลงค่ะ
ผิดทุกช็อตน้ำกงน้ำแกงไม่ต้องซด

ว่าแล้วเชียวหน้าคุ้น
อ้าวเจ๊เต๋าคนสวยนี่เองค่ะ